คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้อยากจะเล่าให้เป็นกำลังใจแล้วกัน
ใครที่คิดว่าชีวิตตัวเองมันล้มเหลวไม่มีอะไร
แต่ถ้าเกิดคุณมีคุณพ่อคุณแม่อยู่มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำอะไรมันก็ล้มเหลวไปหมด
ทำอะไรก็โดนโกงมีครอบครัวก็ไม่สมบูรณ์
สุดท้ายก็กลายเป็นฤษี
แต่สิ่งที่เขารอดมาได้คือเงินจากบัตรผู้สูงอายุของแม่เขา
แล้วสิ่งที่เขาทำคือเนี่ยดูแลแม่อย่างดี
้อนข้าวป้อนน้ำเป็นฤษีกับแม่เท่าคนหนึ่งอายุ๙๒ปี
รือสีหนุ่มใหญ่คนนี้ชื่อว่านายจำลองกรรมมณีอายุห้าสิบห้าปี
ส่วนผู้เป็นแม่คือนางโหลยกำมณีอายุเก้าสิบสองปี
ทั้งสองคนอยู่ที่ต้องบอกว่าอยู่ข้างบ้าน
อาศัยอยู่ข้างบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองที่พิสุนุโลก
สภาพมันก็ผูกพังแล้วนะกางเต็นท์ผ้าใบแทนหลังคาเพื่อกันแดดกันฝน
ฤษีจำลองกับแม่อยู่ที่นี่หลับนอนแล้วอาศัยนอนในโรงศพที่ทำขึ้นมา
นะใช้สำหรับการนั่งสมาธิด้วยให้คุณแม่นอนในโรงศพด้วยเวลาพักผ่อนนะครับ
ฤษีจำลองเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะเขาเป็นช่างตีเหล็กกับช่างเครื่อง
แต่ว่าชีวิตมันเจอแต่ความล้มเหลวทำอะไรก็โดนเขาโกง
มีครอบครัวก็แตกแยกไม่สมบูรณ์ก็เลยหันไปพึ่งทางธรรม
บวชพระ ศึกออกมาก็เป็นฤษีดูแลแม่มาตั้งแต่ปี สองพันห้า
เสียชีวิตไปแล้วสามคนตัวเขาเนี่ยเป็นน้องคนเล็กสุดแล้วเป็นลูกคนเดียวที่ดูแลแม่
เพราะว่าเงินจากบัตรผู้สูงอายุของแม่บางครั้งลูกศิษย์นับถือก็มอบเงินให้บ้าง
มากบ้างน้อยบ้างตอนนี้ก็อยากจะให้มาช่วยเหลือเรื่องของที่พักอาศัยให้มันกันแดดกันฝนได้เท่านั้นนะครับ
เพราะสงสารแม่ด้วย นะฮะ ชาวบ้าน ชื่อว่านางทองล้วนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปิดเผยบอกว่า
ฤษีจำลองดูแลแม่แบบนี้มานานมากแล้วนะฮะแม่เขาก็ป่วยเป็นโรคประจำตัวโรคความดันโรคไขมัน
อยู่กันสองคนแม่ลูกแบบนี้แหละครับญาติญาติเองก็อยู่ข้างนะฮะทุกวันฤษีจำลองก็จะคอยหาข้าวหาปลามาให้กิน
เปลี่ยนเสื้อผ้าให้อาบน้ำล้างหน้าให้แม่ไปไหนมาไหนก็จะเอาแม่ไปด้วยน่าชื่นชมอย่างมากที่ถือว่าเป็นคนที่กตัญญูกับบุปการีกับแม่ของตนเองแบบนี้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านชื่อว่านายสุเมธทองเชื้อบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อยู่นะฮะว่าจะช่วยเหลือเรื่องของที่อยู่กับสองแม่ลูกนี้อย่างไร
ก็เคยส่งช่างไปซ่อมให้แก้ไขแล้วแต่ว่าต้องดูอีกทีนึงว่าจะมีการจัดงบส่วนใดมาช่วย
สองแม่ลูกนี้ให้มีที่อยู่ที่กินกันต่อไปนะครับ